ปัญหาที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะสาว

ฉันก็อยากสวยคุณก็น่าจะอยากสวยด้วย
แต่ถ้าสวยแล้วมีปัญหาตามมาก็คงไม่มีใครอยากจะเป็น
ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้เนี่ย
เป็นการพูดถึงการซื้อครีมผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ

ใช้ครีมแล้วดูหน้าเปล่งปลั่งมีประกายดูมีออร่าดูสวย
แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อครีมทางอินเตอร์เน็ตแล้ว
ใช้ไปเดือนแรกเดือนสองมันก็ดีอยู่หรอกค่ะ
แต่พอเข้าสู่เดือนสามเดือนสี่มีอาการแพ้
กลายเป็นสิวผดเต็มหน้าเป็นสิวอักเสบ
เมื่อที่มีผู้เสียหายแบบนี้เนี่ยนะคะ
ติดต่อไปยังเจ้าของผู้ผลิตครีม
เจ้าของเขาบอกว่าก็ต้องซื้อครีมของเขานี่แหละ
ที่เป็นตัวอื่นในการรักษา
หาทางแก้ไขให้แต่ยังคงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่ใช่
ถูกต้องค่ะเมื่อเรื่องราวเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันก่อนเลยนะคะ
จากคุณบงกฎจุ้ยนิ่มแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
สุภาษิตที่ว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ยังคงใช้ได้จนถึงยุคปัจจุบันนี้
ใครๆก็อยากมีใบหน้าที่ขาวใสไร้สิว
จึงสรรหาครีมบำรุงผิวมาช่วยบำรุงผิวหน้าตัวเอง
แต่น้องคนนี้ไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่น
เมื่อเธอสั่งซื้อครีมทาหน้ายี่ห้อหนึ่งมาใช้
เพียงแค่ไม่กี่เดือน เกิดอาการแพ้
ทำให้สิวหนองขึ้นเต็มหน้าจนแทบไม่อยากออกจากบ้าน
น้องเอิงหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่า
เธอใช้ครีมชนิดนี้ด้วยความไว้ใจ
เพราะผลิตภัณฑ์มีสรรพคุณมากมาย
ที่สำคัญวัตถุดิบยังทำจากสมุนไพรไทย
ซึ่งช่วงแรกก็ไม่มีปัญหา
แถมยังทำให้ใบหน้าดูมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วย

ก็เกิดสิวเหอะขึ้นเต็มใบหน้า

ดีขึ้นเรื่อยๆดีจนแบบ เพื่อนทัก
จนแบบคนรอบข้างก็ใช้ด้วย
แต่พอหลังจากใช้เอิงใช้ประมาณสามเดือนติด
คือใช้มาตลอดแล้วก็ใช้เยอะด้วย
ใช้ประมาณวันที่ห้าธันวาของปี
แปดนะก็สามเดือนกว่า
เพิ่งมามีอาการว่าสิวมันเริ่มขึ้น
เริ่มแบบอักเสบเป็นสิวหนองอะค่ะ
มันขึ้นทีละวันหนึ่งสี่ห้าเมตรทุกวัน
ทุกวันจนแบบเต็มหน้าครึ่งหน้าค่ะเต็มเลย
น้องเอิงยังบอกอีกว่าเมื่อเกิดเรื่องขึ้น
บริษัทกลับแนะนำให้ใช้ครีมเพิ่มเติม
เพื่อแก้ปัญหา แต่เธอตัดสินใจเข้าไปพบแพทย์ด้านผิวหนัง จึงได้รับคำยืนยันว่า

เกิดจากการแพ้สารเคมีบางชนิด
เราติดต่อกลับไปทางแบรนด์ตั้งแต่มันเริ่มขึ้นแล้ว
ทำไมมันถึงขึ้นไม่หยุด
แล้วก็มันมันไม่หยุดแล้วใช้ต่อมันก็ไม่หาย
ก็เลยแบบตัดสินใจติดต่อไปทางเจ้าของแบรนด์นะคะ

แล้วก็ให้เรารักษาโดยการซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาอีกตัวหนึ่ง
ที่เป็นทั้งทานและก็นำมาพอกหน้าได้ด้วย
มันก็เอามาพอกหน้าประมาณหนึ่งอาทิตย์
มันไม่ได้ดีขึ้นอะสิวมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิม
หรือสิวปกติอะค่ะมันเป็นหน้าที่ติดสารมา

เอิงไปหาหมอสามหมอหมอพูดเหมือนกันหมดเลยอะ

ส่วนอีกรายเชื่อมั่นครีมชนิดนี้
ถึงขั้นยอมสมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย
แต่พอผ่านไปได้ สองถึงสาม เดือน
ทั้งตัวเธอและลูกค้าแพ้ครีมจนหน้าเสียโฉม
เธอจึงติดต่อไปทางบริษัทเจ้าของครีม
แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือไม่มากนัก
หนูก็เห็นว่าเออน่าเชื่อถือมีคนใช้เยอะรีวิวเยอะ

ก็เห็นมันดีแล้วก็กำไรก็ดีด้วย
ก็เลยเออตัดสินใจเป็นตัวแทนค่ะ
ที่บงที่บ้านก็แบบเป็นห่วงเฮ้ยทำไมขายครีมแล้วหน้าเป็นสิวอย่างนี้
เราก็แบบเชื่อทางแบรนด์เพราะว่าทางแบรนด์เขาก็บอกว่า
ขับมันเป็นสิวขับลูกค้าเคยใช้สารเคมี
เคยใช้ครีมที่มีสารมาหรือเปล่ามันก็เลยขับออก
เป็นเยอะค่ะเป็นเยอะกว่าหนูเยอะมากเลย
คือแบบเราเห็นว่าเออเราเป็นเยอะแล้วนะแบบเป็น

เต็มหน้าเขายื่นข้อเสนอมาว่าจะให้รักษากับครีมเขา

ผู้เสียหายทั้งสองคนได้โพสต์ข้อความเตือนภัย
การใช้คิมในเฟซบุ๊กส่วนตัว
แต่กลับถูกบริษัทตำหนิการกระทำดังกล่าว
พร้อมกับข่มขู่จะดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมาย
น้องเอิงกับน้องเซนยืนยันว่า
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก

ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าความเป็นธรรม
ตอนนี้ผู้เสียหายกว่า สิบ ราย

แต่ก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่ออกหน้า

อย่างไรก็ตาม พวกเธอจะสู้ให้ถึงที่สุด

ทั้งคู่จึงเดินทางไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม

ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคทันที
โดยสำนักงานอัยการสูงสุดระบุว่า

จะเชิญผู้ประกอบการและผู้ร้องเรียน
เข้ามาให้ข้อมูลและดำเนินการไกล่เกลี่ย
เพื่อหาข้อสรุปที่ลงตัวที่สุด

บงกฎจุ้ยนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
จะเรียกว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนก็ได้

แต่ว่าใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่

เพราะว่าเรามีผู้เสียหายมาพูดคุยกัน

ว่าวันนี้นะคะจะมีแนวทางในการแก้ไข
ร้องเรียนหรือว่าเรียกร้องส่วนใดได้บ้าง
ซึ่งวันนี้ผู้เสียหายมาร่วมรายการด้วยกันสองท่านนะคะ
ท่านแรกนะคะก็คือคุณอภิตาลั่นสุวรรณนะคะ
และอีกหนึ่งท่านก็คือคุณกิตติยาลาดปะละนะคะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายและอีกท่านหนึ่งก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
แล้วก็มาพร้อมกับทนายวสันฝีมือช่างนะคะ
รองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความค่ะ

สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่าน
รวมถึงอาจารย์ด้วยคุณเอิงคุณเซน ครับ
เมื่อสักครู่คร่าวๆได้ฟังได้ดูไปแล้วล่ะ

หลายคนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้อาจจะบอกว่า
ดูหน้าตาแล้วก็ยังสวยงามอยู่นี่

เอิงก่อนหน้านี้ ไม่กี่เดือนมันทุกข์ใจขนาดไหนคะ? ค่ะ
คือแบบไม่กล้าออกไปไหนเลยอะค่ะ

ถ้าออกไปก็คือต้องมีแมสปิดตลอด
ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ผิวพันธุ์เป็นยังไงคะ

คือเป็นแต่ว่าเป็นประปราย
ไม่ได้แบบเป็นทางหน้าหรือว่าเป็นอักเสบแบบขั้นรุนแรงอะไรอย่างนี้ ใช่ อ่า
แล้วก็วันนี้เนี่ยเอิงบอกว่าจริงคือมีอาจจะมีรองพื้นแต่งหน้ามา
แต่ถ้าเกิดว่าล้างออกปัจจุบันนี้ภาพเป็นยังไงคะ

คือภาพนี้เดี๋ยวเอาให้กล้องดูหน่อยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ
คืออันนี้เนี่ยเป็นภาพปัจจุบันเมื่อสองวันที่แล้ว ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่มีรองพื้นไม่มีเครื่องสำอางกลบ

ทีนี้ย้อนไปนิดนึงอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจ
ที่จะซื้อกลุ่มผลิตภัณฑ์ ของครีมยี่ห้อนี้มาใช้อะคะ
ก็เห็นกันทั่วไปในอินเทอร์เน็ตค่ะ
แต่ว่าคือโดยส่วนตัวรู้จัก

คือเห็นเจ้าของแบรนด์มาตั้งนานแล้ว

คือเขาเป็นคนจังหวัดเดียวกันกับเรา ค่ะ
ลูกสาวเขาก็เรียนมหาลัยเดียวกันกับเรา
คือเห็นกันมาประมาณ ห้าถึงหก ปีอะค่ะ เขา ค่ะ
เพิ่งมาทำแบรนด์ของตัวเอง ก็ไม่ได้ซื้อเลยนะนะตอนนั้นนะคือเห็นมาตลอดก็แบบมีคนบอกว่าเออใช้แล้วหน้าใสนะ ดีนะผดผื่นหายเราก็เป็นผดผื่นนิดหน่อย ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูปรากฏว่าก็ใช้ดี ใช้ดีมาตลอด ค่ะ อืม ค่ะอะฮะ อา ทีนี้ ทีนี้ตอนที่เราจะซื้อเนี่ย
มีการไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมไหมว่าคนที่เคยใช้ก่อนหน้าเราเป็นยังไง

ศึกษาอยู่ตั้งนานนะคะประมาณเดือนหนึ่ง
ก็คุยกับทางเจ้าของแบรนด์ ทั้งแบบราคา ค่ะ
หรือว่าใช้แล้วเป็นยังไงลูกค้าใช้แล้วดียังไง
ก็ดูมาตลอดจนแบบตัดสินใจลองแล้วกัน คือใน
แล้วก็ อะใช้แล้วล่ะ ใช่ ใช่ค่ะอืม ที่บอกว่าเชื่อมั่นนี่ซื้ออะไรมาใช้บ้างนะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นครีมบำรุงหน้าตอนกลางวัน กลาง ใช่ค่ะ ตอนกลางคืน แล้ วก็มีมาร์กใช่ ค่ะแล้วก็เป็นใช่พอกหน้านี้คือจะใช้แค่อาทิตย์ละสองครั้งอะไร แบบ อะฮะ Day cream อืม อืม พอก หน้า Night cream ค่ะ
แล้วก็โฟมล้างหน้า เป็นเซต โอ้
เกือบเกือบครบเซตเลยเหมือนกัน ใช่ค่ะ

อย่างที่ฟังเอิงเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ซื้อมาเมื่อเริ่มใช้ปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วเดือนมกรากุมภา ก็ยังดีอยู่ค่ะ
หน้า happy มาก จริง ๆ อันนี้จากใจเลยแบบใช้ดีมาก happy ไหมตอนนั้น
หน้าแบบว่ารูขุมขนแบบเล็กแบบคือแบบหน้าเนียนอะค่ะ
จากผดที่เคยเป็นก็ แล้วเมื่อไหร่เกิดปัญหา ไม่ไม่มีเลยใช่ค่ะ
ณมีนากลางเดือนมีนา อืม

อันนี้ก็คือเริ่มรักษาเริ่มเริ่มแห้งลงแล้วนะคะ

แล้วก็ผดก็จะขึ้นทั้งหน้า
คืออากาศร้อนนิดหน่อยก็จะขึ้นแบบเห่อแดงเหมือนหน้าไหม้อะค่ะ

เราได้ทำยังไงติดต่อไปทางเจ้าของคนขายไหมคะ
หนูไม่ได้สั่งกับเจ้าของโดยตรงนะ

แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วหนูถามเจ้าของแบรนด์นะ

แนะนำหรือว่าให้ข้อมูล ยังไง เขาบอก

แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบทาน
แล้วก็แบบสามารถนำมาพอกหน้าได้ด้วย

มันก็เหมือนกับว่าแห้งแต่มันก็ขึ้นใหม่

คือแปลว่าหยุดใช้ครีมนี่เมื่อเดือนมีนาคม

แปลว่าเราใช้ครีมอยู่จริงประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่านั้น เอง ใช่

ตอนนี้ยังรักษาอยู่ไหมคะ ถามหน่อยสิ ซื้อครีมที่บอกพันกว่าบาท ตอนนี้หมดกับค่ารักษาไปเท่าไหร่แล้วคะ โอ้ รักษาค่ะ ก็หลักหมื่นนะคะ ถามว่าได้รับความ
ผิดชอบอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพูด คุย ไม่เลยค่ะ ดำเนินพูดคุยไหมก็ไม่อยากคุยแล้วอะ

ก็จัดการของเราเองดีกว่าทางกฎหมายอ่า

อันนี้ของเอิงที่บอกว่าเป็นเป็นผู้บริโภคเป็นผู้เสียหายแหละที่ใช้
ส่วนทางของเซนเซนนี่คือสองบทบาทเลยนะ
ค่ะ เป็นทั้งผู้ใช้สินค้าด้วย เพราะเห็นว่าใช้ดีมีรายได้
ก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้แทนจำหน่ายรายย่อยด้วย
วันที่ตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพราะเหตุผลอะไรคะ?
ก็เห็นในเฟซบุ๊กเหมือนกันค่ะ
คือเราก็เห็นแล้วก็ศึกษามาระยะหนึ่งว่าเออ
เห็นรีวิวดีนะเป็นครีมสมุนไพรเอิญแบบน่าเชื่อถือมากเลยอะไรก็แบบ
แล้วช่วงนั้นปรากฏว่าเป็นสิวนิดนึงที่แก้มอะค่ะเม็ดเดียว
หนูก็เลยแบบเอองั้นเดี๋ยวลองสั่งมาใช้
ก็ใช้ดีมากก็ใช้เรื่อยค่ะจนแบบ
มันราคามันแบบหารครึ่งต่อครึ่งเลยหนูก็เลยบอก
เอองั้นสมัครเป็นตัวแทนเลยดีกว่า เพราะเราก็ใช้แล้วมันก็ดีมากด้วยค่ะ ค่ะ
มีความประทับใจก็เลยสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยเลย
ใช้อยู่ระยะเวลาเท่าไหร่คะที่ผิวหน้าดีขึ้น

เดือนเหมือนกับของน้องเอิงเหมือนกัน

ของเซนนี่คือซื้อใช้เมื่อช่วงเดือนตุลาปีที่แล้ว
แล้วก็พฤศจิกาเราก็ขาย

ธันวาก็ยังหน้าดีอยู่แต่มาเริ่มแพ้ตอนประมาณกลาง
ใช่ค่ะกลางเดือนธันวา เริ่มเป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ประมาณธันวามกราเริ่มเป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่เต็มหน้า
ขึ้นมากขึ้นเรื่อยจนมันเริ่มหนักเริ่มหนัก
ทีนี้ที่เซนบอกว่าเริ่มหนักเริ่มหนัก
เซนเนี่ยต่างจากของเอิงตรงที่ว่าเอิงแพ้แล้วหยุดใช้
แต่ของเซนทำไมถึงเลือกใช้ต่อคะ
เพราะว่าทางแบรนด์บอกว่า
คุณเคยไปใช้ครีมที่มีสารมาหรือเปล่า

ก็เลยทำให้แบบว่ามันขับออกมาจากผิวหนัง
แบบนี้เป็นสิวขับนะเดี๋ยวรอให้มันขับหมดเดี๋ยวมันก็จะหาย
นี่ทางเจ้าของเขาให้ข้อมูลมาในลักษณะของการแก้ไขปัญหา
เขาบอกไหมว่ามันจะขับออกมามันจะผุดออกมาเนี่ยนานแค่ไหน

เขาก็บอกบางเคสก็ใช้หลายเดือนถึงจะหายคือ
คือเขาจะมีการโฆษณาอยู่ตลอดค่ะ

นี่ใช้เป็นสมุนไพรใช้แล้วเดี๋ยวมันก็ขับ
ใช้ถ้าเกิดว่าใครเคยไปรักษาหมอที่มีสารต้องห้ามอย่างนี้

ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาโดยตลอด

เราไม่ไหวต่อแล้วที่จะให้มันขับออกมา

ที่เราตัดสินใจหยุดเพราะอะไรคะ?
เพราะมันเกิดแบบ

ทากลางวันกลางคืนมันก็แบบ

แล้วเราก็แบบเป็นมันเป็นหลายเดือนแล้ว

พอหนูแบบทาเยอะมันก็ดีขึ้น

คือแบบสลับสลับขึ้นลงขึ้นลงเรื่อยจนแบบ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วแบบหยุดดีกว่า
คือแบบพอแล้วดีกว่าไม่เอาต่อ
เซนคะตอนที่เซนจะซื้อมาใช้
ดูข้างผลิตภัณฑ์สังเกตฉลากดูนู่นนี่นั่น

ได้ตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบเลข อย.
เห็นเขาก็โพสต์ว่าเออมีผ่านออยนะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาปรึกษาทนายด้วยว่า

นอกจากจะทำยังไงแล้วเนี่ยนะคะ วิธีการ
ในการ ในการเรียกร้องด้วยนะคะ
เรื่องของการรักษาสิทธิต่างๆนะคะจะทำอย่างไร
ทางกฎหมายช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันในรถปลดทุกข์ค่ะ

ที่ซื้อผลิตภัณฑ์จากเฟซบุ๊กมาใช้แล้วก็มีปัญหา
จากนั้นนะคะก็ไม่ได้รับการดูแลหรือว่ารับผิดชอบ
คราวนี้ในเรื่องของกฎหมายจะทำอย่างไรนะครับ
พูดคุยกันเลยกับอาจารย์วสันต์นะคะ ครับ
จากที่ฟังผู้เสียหายบอกมาตรงนี้เอาก่อนเลยค่ะ
จะร้องเรียนเรียกร้องยังไงได้บ้างคะ
ครับ อันนี้ก็คงจะต้องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับ
เป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
มันมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้ว
ปัจจุบันนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว ค่ะ
กี่ปีนะครับแล้วก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับปีสี่หนึ่ง
นะครับ เขาก็กำหนด คุ้มครองผู้บริโภคนะครับคำว่าผู้บริโภคก็คือผู้ที่ไปซื้อเขานั่นแหละ นะครับ อืม
แล้วก็เอามาใช้นะครับประชาชนทั่วไปนั่นแหละนะครับ
ทีนี้คนที่ทำการผลิตทำการขายนำเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องรักษาคุณภาพ สินค้านะครับที่เอามาสู่ท้องตลาดนี่แหละนะครับ
อันนี้ก็ต้องให้ความปลอดภัยนะครับ ก็ต้องมีการรับรองจากอย.นะครับ ก็คือคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
ถ้าเราเนี่ยเกิดมีการใช้นะครับผู้บริโภคเราคือผู้บริโภค
มีการใช้มีการทำให้อะไรต่างๆที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นนะครับ
มันก็มีการบังคับใช้กฎหมายครับ กฎหมายนี้ก็จะไปดูนะครับว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่อง
พวกยาพวกอาหารพวกเครื่องสำอางนี่ก็จะไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ก็จะมีคณะกรรมการอาหารและยาดูแลกำกับอยู่
แต่ก่อนจะไปเราก็ไปที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก่อน
ครับอันนี้ไปร้องทุกข์ที่นั่นได้ เขาก็จะดำเนินการให้นะครับทั้งทางแพ่งทางอาญานะครับ ค่ะ
โดยไม่ได้เสียค่าใดๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลด้วย
ถ้าเรามีการฟ้องร้องถึงเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น
จากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้น นะครับ อันนี้ก็เป็นการที่ว่าคือสินค้านี่มันต้องปลอดภัย ค่ะ
แล้วก็ประชาชนใช้แล้วก็ต้องให้พูดง่ายให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
ทีนี้เมื่อผู้กระทำนะครับหรือผู้ที่ไปใช้นะครับได้ใช้แล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาอย่างนี้
เห็นว่าทางบริษัทนี่จะไปฟ้องใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็เป็นผู้ที่เสียหายอยู่แล้วนะครับเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใช้แล้วเกิดแบบนี้ขึ้นมาเสียหายอย่างนี้ขึ้นมาตามที่สื่อออกมาอย่างนี้นะครับ
เราก็มีสิทธิ์นะครับในการที่จะให้ความเป็นธรรมนะครับ
เสนอไปในเรื่องติชมด้วยความเป็นธรรมด้วยความสุจริตใจ
แล้วก็มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ถ้าคนอื่นเข้าไปใช้นะครับ
แล้วมันเกิดความเสียหายไปอย่างนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับมันก็เป็นกฎหมายเขาก็คุ้มครองอยู่ครับคุ้มครองผู้บริโภคอยู่ครับค่ะ
แสดงที่อาจารย์บอกว่าที่ผู้เสียหายทั้งสองคนทั้งเอิงแล้วก็เซนมีการโพสต์

ก็โพสต์ว่าประมาณว่าเราใช้แบรนด์ตัวแบรนด์ตัวหนึ่งแล้วก็แพ้

ตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นรูปเลยค่ะ แค่เป็นคำพูด ค่ะ
แค่เป็นคำพูด แล้วทางเจ้าของเนี่ยเขาติดต่อกลับมากับเราเขาพูดกับเราว่ายังไงนะคะใช่แล้วก็
เขาไม่ได้ติดต่อกลับมาค่ะเขาแค่มาคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์นั้น อ๋อ

คอมเมนต์ก็ประมาณว่าก็ส่งครีมไปตรวจสิก็ประมาณว่าไม่ใช่แบรนด์เขาคือเขาก็ทำเป็นว่าไม่รู้แต่จริงๆหนูว่าเขารู้ว่าเป็นเป็นตัวเขาเองอะ
แต่เขาพูดทำน้องว่าก็ไปไปส่งทีมไปตรวจถ้ามีสารคุณก็ฟ้องฟ้องเขาเลยอะไรแบบประมาณนี้ค่ะเหมือนประชดประชัน
คือให้เรายืนยันว่าเราแพ้เพราะผลิตภัณฑ์ของเขา โดยการให้เราเนี่ยนำครีมไปตรวจได้เลย ใช่
ทางเราได้นำไปตรวจไหมคะ สามารถตรวจได้ไหมคะอาจารย์
ก็เป็นหน้าที่นะครับที่คณะกรรมการอาหารและยานะครับจะต้องเรียกผู้ประกอบการนี้แหละครับเอาสินค้าดังกล่าวนี้ที่เราใช้นี่นะครับหรือผู้ที่บริโภคเอาไปด้วยนะครับ
เพื่อตรวจสอบว่ามันได้คุณภาพนะครับได้ตามที่สัดส่วนที่ได้ไปยื่นขอไว้หรือไม่ ค่ะ
ตัวยาตัวไหนตัวอะไรเป็นพิษอะไรหรือเปล่ามันมันสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ
เพราะมันมีในเรื่องของอาจจะในการที่ว่าทำให้เกิดอาจจะราคามันจะสูงถ้าเกิดใส่ตัวนี้ไปมันจะสูงอะไรเงี้ยนะมันอาจจะด้อยคุณภาพหรือเปล่า
ตรงนี้ก็ต้องให้ คณะกรรมการอาหารและยาเขาเป็นผู้ตรวจสอบ นะครับ อืมค่ะ
อาจารย์กรณีนี้ย้ำกันชัดๆผู้เสียหายทั้งสองคนจะเริ่มต้นดำเนินการเกิดจะไปฟ้องร้องต่อไปหรือจะเอาครีมไปตรวจสอบนี่คือต้องเริ่มต้นจากเอาเอกสารเอาหลักฐานอะไรไปบ้างนะคะ
ก็มีหลักฐานก็คือตัวที่เราใช้นี่แหละ
ตัวผลิตภัณฑ์เลยเอาไปครบเซตเลยไหมคะ ครับแล้ว

แล้วก็ตัวเราก็ต้องไปนะครับ ถ้าเราเกิดความเสียหายในเรื่องตรงนี้เราก็มีคุณหมอ รับรองไปว่าเออเราเกิดขึ้นจากการใช้สารตัวนี้นะ ค่ะค่ะ
แล้วมันเป็นเป็นเป็นผื่นเป็นอะไรเป็นความเสียหายขึ้นมาตรงนี้นะคุณหมอเขาจะวินิจฉัยลงไปตรงนั้น นะครับแล้วเราก็ไปที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค นะครับก็จะมีคณะกรรมการผู้บริโภคเขาก็จะสอบสวนตรงนี้แหละครับ อือฮึ ค่ะ
รับเอกสารจากเราทั้งหมดเนี่ยแล้วก็จะเรียกทางฝ่ายผู้ที่ผลิตหรือผู้ที่จำหน่ายตรงนี้มานะครับ มาว่ายังไง คือหน้าที่พิสูจน์เนี่ยเป็นเรื่องของผู้ที่ผลิตครับทางเราก็เพียงแต่บอกว่าฉันเกิดอาการอย่างนี้แหละ นะมีปัญหาอย่างนี้แหละนะครับแล้วมันเสียหายอย่างนี้แหละนะพอเสียหายนี่มันกระทบต่อจิตใจด้วยร่างกายจิต ค่ะ ค่ะ ค่ะ

แล้วเราเป็นผู้เสียหายจริงต่อให้โพสต์ทางอินเทอร์เน็ตก็ถือว่าไม่ผิด ไม่ ผิดครับ เพราะมันกฎหมายมันก็ต้องก็ตรงนี้เขามีข้ออยู่นะครับในการที่เราจะไปไปอธิบายได้ในข้อที่ว่าเราจะไม่ผิดเนี่ยนะครับแต่ ว่าการโพสต์โพสต์เนี่ยต้องเราก็ต้องระวังนิดนึง เพราะเราต้องไปแก้ตัวไงครับมัน จะเสียหายตรงที่ว่าเราต้องไปแก้ตัว นะครับไปแก้ตัวแก้กันที่ ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบร้องเรียนแล้วพบว่าสมมตินะคะ บริษัทผิดจริง ทางผู้เสียหายเรียกร้องเอาค่าเสียหายหรือว่าขอการชดใช้ยังไงได้บ้างไหม คะ ครับครับ ได้ แน่นอนครับทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจะเดินเรื่องให้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราเสียหายเท่าไหร่เราต้องได้รับการชดเชยมีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนครับ ครับ ค่ะค่ะ อะก็ได้แนวทางนะคะสำหรับการเตรียมข้อมูลเตรียมตัวเพื่อไปเรียกร้องตรงนี้ทางคุณเซนเอง
นอกจากเป็นผู้เสียหายเป็นผู้แทนจำหน่ายด้วยมีคนที่ซื้อสินค้ากับเรามาร้องเรียนกับเรามาบอกเรื่องราวกับเราด้วยไหมคะ เยอะไหมคะ มีค่ะ ก็ไม่เยอะเพราะหนูเป็นตัวแทนรายเล็กค่ะ ใช่ อ๋อแต่ก็ยัง มีบ้าง อาจารย์พวกผู้เสียหายนอกเหนือจากสองคนนี้นี่คือสามารถเอาเอกสารต่างๆไปรวมแล้วก็ไปยื่นได้เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ได้เหมือนกันครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างนี้นะครับก็ไป ยื่นได้ทั้งหมดนะครับแต่มัน ก็มีมีเป็นหลายส่วนนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องคุ้มครองผู้บริโภค ค่ะ ค่ะ อืม

แล้วก็เชื่อว่าจะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ รวมถึงขอบคุณอาจารย์วสันต์ฝีมือช่างด้วยให้ข้อมูลทางกฎหมายกับเราขอบพระคุณค่ะครับสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมก็มีปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามได้ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ
ค่ะสายด่วนสภาธนายความนั่นเองนะคะ